วันนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องราวความร้อนแรงของวงการฟุตบอลไทยแล้ว
วันนี้มีการจับสลากแบ่งสายนะครับซึ่งเราอยู่ใน
ที่ไม่หนักแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นหนึ่งในสองทีมตามเป้าหมาย
ก็คือไปเล่นยูโอลิมปิกเกมครับ
ต้องเข้ารอบชิงให้ได้นะครับถึงจะได้ไปยุทธโอลิมปิกเกมที่อาเจนติน่านะครับ
เราก็เป็นเจ้าภาพก็มีการจับสลากแบ่งสายโดยมี นายชินมันกิวนะครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายการจัดการแข่งขันของ เอ เอฟ ซี พร้อมด้วยนายธนศักดิ์สุรประเสริฐ
อุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมเป็นสักขีพยานรวมถึงสองนักฟุตซอลชุดใหญ่ทีมชาติไทยนะครับ
ทั้งกฤษฎาวงแก้วและสุพุทธเถื่อนกลางนะครับสองดาวดัง เป็นส่วนสำคัญในการร่วมพิธีในการจับสลากครับ
นัดแรกไทยเจอกับมาเลเซียซึ่งนายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติแล้วก็ฟุตซอลฟุตบอลชายหาดนะครับของไทยมั่นใจในศักยภาพของการจัดการแข่งขันของไทยและเชื่อว่าไทยนั้นจะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ครับ
เส้นทางของไทยนะครับก็ก็คงมีโอกาสเข้ารอบลึกๆแน่นอนนะครับรอบแปดทีมรอบรองชนะเลิศแล้วก็แม้กระทั่งถึงชิงชนะเลิศก็ยังมั่นใจว่าตรงนี้เราเห็น
คู่แข่งแล้วใน อ่า
ในกรุ๊ปนะครับก็คงจะต้องมาศึกษากันแล้วก็เตรียมทีมกันอย่างเข้มข้น
ส่วนปานัทกิติพานุวงศ์ครับผู้เล่นตัวเก่งของทีมก็ตั้งเป้าหมายจะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ
แล้วก็คว้าตัวไปยุ้ยโอลิมปิกที่ประเทศอาเจนติน่าให้ได้ครับ
ตั้งเป้าไว้ที่เข้าชิงครับเพราะว่าอยากตีตัวไปโอลิมปิกที่อาเจนติน่าครับ
ตอนนี้ก็ปรับตัวเข้าหากันได้ค่อนข้างเยอะครับเพราะหลังจากที่มารวมตัวเพิ่งมารวมตัวกันครั้งแรก